หัวร้อน ผู้ชายคนนี้หัวร้อนเลยบนท้องถนน
อากาศไม่ร้อนนะ อากาศไม่ร้อนแต่หัวร้อนครับไม่รู้โดนตัวไหนมา
ถือมีดไปฟันรถชาวบ้านเขาฮะ

จะเอารถกระบะคันขาวเนี่ยอ๋อเนี่ยเห็นป่ะน่ะ

ทะเลาะอะไรกันมาจากไหนแน่อย่างนี้

น้องกูเหรอเอามาดูมาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ
หน้าปากซอยสุขุมวิทหกสิบเจ็ด
ช่วงเวลาที่ผู้ปกครองเขาไปรับลูกรับหลานกัน
รถตรงนี้นะติดยาวเลยเลิกเรียนพอดีคุณผู้ชม
จู่ผู้ชายสีขาวผู้เสื้อสีขาวคนนี้ในคลิปเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับไปรับนักเรียนชายจากโรงเรียนแห่งหนึ่ง

แล้วถือมีดเข้าไปโวยวายโวยวายใส่รถกระบะสีขาว
ตะโกนบอกเออที่ดอมบอกอะน้องกูน้องกู
เออมีอะไร นะฮะเคยไปทำอะไรน้อง
ของผู้ชายคนนี้เขาหรือเปล่าหรือยังไงผมผมเดานะ
แล้วไปเอามีดไปฟันใส่รถกระบะเขา

แล้วพาผู้ชายหัวร้อนกลับมาสงบสติอารมณ์ที่รถครับ

เขาเนี่ยโดนรถกระบะสีขาวเนี่ยนะครับ

จากการสอบถามพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์
เล่าบอกว่าผู้ชายในคลิปขี่รถมารับนักเรียน
แล้วคาดว่าน่าจะเป็นน้องของเขานั่นแหละ

น่าจะปาดหน้าหรือเบียดมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
หลังจากนั้นผู้ชายหัวร้อนก็ออกมานะครับ

ก็เห็นหยิบมีดออกมาจากกางเกง
หยิบมีดออกมาแล้วก็แบบเฮ้ยอะไรวะมีดยาวมากตามคลิปเลยค่ะมีดยาวมากแล้วบอกเดี๋ยวกูแทงนะแต่คือไม่แทงแล้วคือคนโวยวายอะขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เหมือน
ลงมาเถียงกันเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วประมาณว่าเถียงกันสักพักหนึ่งอะ

เดี๋ยวกูแทงมึงนะอะไรคุ้มข้างคุ้มข้างมาก
คือเหมือนกับเขาก็ไม่ได้อะไรแล้ว

ไม่มีใครไปแจ้งความนะคุณผู้ชมนะแต่
คนขับรถกระบะเนี่ยนะครับจริงก็สามารถ

ข้อหาอะไรระเบิดถ้าจะแจ้งทำลายทรัพย์สินไง
พกพาอาวุธไปในทางสาธารณะ

ก็สามารถแจ้งได้เช่นกัน

มันไม่ได้แล้วมันจะมีแต่เสียตามมาครับ